ดูเรื่องบนท้องถนนกันหน่อยค่ะเดี๋ยววันหยุดยาวก็จะเดินทางกัน
ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าเรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนนได้
ที่ฉะเชิงเซาค่ะ รถบรรทุกหกล้อนะคะคันนี้เบรกแตกค่ะ
คนขับเนี่ยก็พยายามประคองรถแล้วสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าค่ะ

ที่แน่คือรถคันนี้ค่ะคนขับนะคะนายพุทธิพงศ์รวยสวัสดิ์อายุสามสิบเก้าปี
เสาไฟฟ้าหักอย่างที่เห็น
ชาวบ้านก็เข้าพยายามเข้าไปช่วยเหลือนะคะนายพุทธิพงศ์
ซึ่งเป็นคนขับเนี่ยติดอยู่กับตัวรถนะคะ
บาดเจ็บอยู่ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมาช่วยนะคะช่วยออกมา
แต่ว่าตอนที่เข้าไปก็ยังพอคุยได้
เขาบอกว่ามาจากบางปะกงจะไปฉะเชิงเศร้า
แล้วบอกว่าเบรกแตกก็เลยตัดสินใจหักหลบ
เพราะว่ากำลังจะเฉียวชนท้ายรถบัสที่เขาขับตามมา

ก็เลยไปชนนะคะกับเสาไฟฟ้านี่แหละค่ะ

กู้ภัยต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างนำตัวออกมา
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐค่ะ